พระนางรักกันจะแบบ แต่

ขยมขยมแล้วเอาเด็กออกอะ อืม

กับถึงวันนี้

มาจากไหน อะคะมา จากไหน ค่ะ ย่อไหมเอาเอาชื่อใช่ไหมคะ
อภิสดาแปลว่าลูกผู้เป็นที่รักยิ่ง
แม่บอกว่าไม่มีอะไรก็เปิดแล้วแม่ก็จิ้มชื่อนี้
ไม่ได้ไปหาพระดูดวงดูดวงอะไรไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
แม่รู้สึกว่าเป็นความหมายที่แบบลูกผู้เป็นที่รักยิ่ง
แล้วมันแบบนี่แหละชื่อนี้อย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมไม่ต้องถามแล้วนี่ดูไม่ตื่นเต้นนะดูคุณเป็นมืออาชีพนะ

สบาย รู้ว่าเมื่อก่อนไม่กล้ามารายการนี้เพราะรู้สึกว่า

มันห้องเชือดหรือเปล่าหรือมันแบบอะไรอะ
คือเราอาจจะไม่ชอบแบบ อะไรที่มัน เออ

เราจะรู้สึกว่าเราจะมีอีกฉาบหนึ่งอะ

เวลาไปออกรายการหรือเวลาไปเล่นละครหรืองานต่างๆเนี่ยมักจะถามทีมงานเขาว่าอะไรนะ
มีสาวสองไหมคะเอาจริง
คือมันมีแบบละครบางเรื่องนะที่แบบในเรื่องแบบไม่รู้จะคุยกับใครอะ ไม่ใช่แบบหยิ่งหรืออะไรนะ ไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะคุยแต่ พอมีสาวสองปุ๊บนะมันจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วจะรู้สึกว่าแบบ อย่าง ตกใจ อ่าครับอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เออเออ
อย่างเราอย่างเงี้ยรู้ว่าว่าตอนเด็กๆอะคนก็จะอืมกระเทยเปล่า
ข่าวว่าเราอะใช่หรือเปล่าโชคดีมากเลยนะที่มีลูกเนี่ย ตกใจ
คนก็รู้แล้วว่าฉันไม่ใช่กระเทยนะแต่แค่จริต
โชคดีนะคะวันนี้ก็แบบรู้แล้วว่ามีบนลูกนะ มีลูก
รู้ตัวว่าตัวเองเหมาะกับบทนางร้ายเมื่อไหร่คะ
เอาจริงๆนะตอนเข้าวงการตอนแรกอะฉันได้เป็นแบบ
นางเอกคู่สองนะจ๊ะเรื่องแรก แล้วก็รู้สึกแบบ

อ่าจำไม่ได้

นางเอกเป็นพี่โดนัทกับพี่ต่อ

ใช่เราก็ ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อน
แล้วอยู่ดีให้ไปเล่นละครเลยรู้สึกว่าแบบ

แล้วอยู่ดีแบบมีหัวหน้าฝ่าย casting เขาบอกว่า ค่ะ

บอกจริงปะคะเอาเขาบอกจริงป่ะ
เพราะว่าคนปกติอะเขาจะไม่อยากเล่นไล

เขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยหนูอยาก keep position นี้ไปก่อน

ใช่แล้วแบบเผื่อแบบวันหนึ่งเรา

มีตัวเนี้ย เรื่องละครมันจะไม่สนุกเลย แล้วเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอะทุกครั้ง จริง
ที่แบบพระนางรักกันจะแบบ แต่พอแบบ
ตัวร้ายมามาต่ออย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบ เออมันเป็นตัวที่สร้าง สีสันแล้วเราอะเป็นคนในนามคนดูละครอะเราเออเออเออ ครับ
ชอบแล้วรู้สึกว่าพอมันมีโอกาสที่เราได้เล่นเป็นตัว
ข้อเสียของนางร้ายก็คือเดินตลาดนี่ลำบากมากสมัยก่อน

ว่านะคะ ข้อดีอะพอคนเจอเราคนจะแบบ
ตัวจริงเป็นอย่างนี้เหรอเขา อะมีภาพลบกับเราไว้อยู่แล้ว อืม
ว่าแบบอย่าไปทะเลาะกับอีนี่นะอีนี่มันร้ายนะ
โอ้ยอีนี่มันมานะเดี๋ยวจะตบให้เลยอย่างเงี้ย
แต่พอแบบเขาเห็นตัวเราอะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ ครับ
อ้าวไม่ได้ร้ายหรออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ว่านะเวลาที่แบบมันมีคนคิดกับเราลบแล้วพอมาเจออะ
ว่าแบบอ้าวพอมันไม่เป็นอย่างนั้นไอ้ว่ามันมันสร้างความบวก
เวลาเขาเจอเราอะมากกว่า
ได้รับโอกาสแบบว่าตอนนั้นสงครามนางฟ้าก่อน
ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มเล่นละคร
แบบที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแรกที่ประสบความสำเร็จคือ ค่ะ
สงครามนางฟ้าต่อด้วยนี่เลยดอกส้มสีทอง

ทุกวันนี้คนเขายังจะแบบแม่แม่คือแบบไอดอลของหนู

คือเด่นจันทร์ก็จะมี character หนึ่งที่จะแบบ
เป็นแบบฝั่งของเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ไอก็จะรู้สึกว่าไอ้ตัวเด่นจันเนี่ยทุกคนก็ยังพูดพูดพูดถึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยที่มาน้ำตากามเทพที่เป็นดีดีอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมครับ
ถ้าต้องให้เลือกนะคะสมมุติถ้าเป็นบทร้ายก่อน
ถ้าร้ายเหรอคะไอว่าเด่นจันก่อน
แบบ รถไม่ติดนะตอนอวสานรถไม่ติ ด เด่น

ใช่ไอ้ว่าสำหรับไอคือ เป็นจุดเริ่มที่ทำให้รู้สึก ครับ

ปีอะกินกินยาวแบบเป็นสิบปีอะกับละครเรื่องนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็แต่สำหรับถ้าลายตลกก็ต้องให้แบบว่าน้ำตากามเทพอะไรเงี้ย

ยากจังเลยอะเพราะว่า ชอบทั้งคู่อะอืม
ผู้กำกับนักประพันธ์ผู้เขียนบท
ที่แบบใส่ใจทุกรายละเอียด
อู้คำพูดมันดูแบบไม่ใช่แบบคำพูดแบบของแบบ
มนุษย์มนานะ มนุษย์มนาแบบ ความไว้ใจไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้า
มนุษย์ต้องใช้เวลาสร้างมันขึ้นมาแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
หรือแบบอ๋อฉันชื่อเด่นจันเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

ทุกคำทุกเม็ดอะเขาใส่ใจแล้วเรารู้สึกแบบดีใจจังเลย
เพราะว่าตอนที่เล่นอะไอ้รู้สึกหูเยอะไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผู้กำกับแบบเราจำทุกคำจริง
เพราะเขาบอกให้ เกียรติ ให้เกียรติคนเขียนบท ต้อง เป๊ะๆอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ซึ่งแล้วจึงอันที่อะไรคำสร้อยทั้งหมดห้ามเปลี่ยนทุกอย่างเป๊ะ
และเราเข้าใจเลยว่าอ๋อเพราะมัน เราให้เกียรติคำแบบบททุกอย่าง
แล้วแบบ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่เลที่คนจะแบบจำบทที่เราตอนท่องอะ
เราเป็นนักแสดงเรายังมานั่งท่องแล้วแบบ
ครึ่งหน้ากระดาษกูต้องมาจำอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย
แต่ทุกวันนี้คนที่เขาชอบละครเขาจำได้ทุกคำอะ ใช่ไหม ครับ
มันแบบเข้าใจแล้วว่ามันคือทีมแบบ ใช่ทีมคุณภาพจริงๆ
ในยุคของไอซ์พี่พี่เลพูดให้นะคะไอซ์คือเบอร์หนึ่งสำหรับนางร้าย
สำหรับในใจพี่อะนะ คนอื่นอาจจะไม่รู้โอ้ขอบคุณค่ะ
ประเด็นก็คือการเป็นที่หนึ่งตัวเองไม่อยากเป็นที่หนึ่งเหรอ?

เอาจริงๆป่ะไอ้ เคยแบบมันมีความรู้สึกไม่อยากเป็นนางเอกอะทำไมอะ
กลัวคนผิดหวัง เพราะว่าไม่ชอบ เพราะไม่รู้ว่าแบบนางเอกเขาต้องทำอะไรให้ใครอะไรกันบ้าง
แต่ชอบเป็นคนตัวของตัวเอง แล้วยุคนั้นนางเอกมันต้องมีภาพอีกภาพหนึ่ง
ซึ่งเรารู้สึกฉันเป็นให้ไม่ได้ ฉันอยากเป็นอย่างนี้ฉันอยากแบบ ใช่
คิดอะไรแล้วทำอะไรอยาก ไปเที่ยวอยากทำอะไรแล้วแบบทำหมดเลย
เพราะฉะนั้นอะฉันไม่สามารถแบบเป็นที่ที่แบบให้คนรู้สึกแบบ
กลัวคนเขาผิด หวังเหรอคาดความหวังเออแบบมีภาพอะไรที่แบบโอ้โห เธอจะต้องเป็นคนแบบนี้ทำไม่ได้
เลยรู้สึกว่าขออยู่จุดนี้จุดเล็กแต่ได้เป็นตัวของตัวเองทำอะไรก็ได้
ไม่มีใครมาแคร์ฉันหรอกในหัวรู้ป่ะว่าแบบชอบคิดว่าที่บอกว่าคิดว่าตัวเองไม่ดัง
มันมาจริงเพราะรู้สึกว่าโอ้ไม่มีใครแคร์ฉันหรอกเพราะฉันไม่ใช่ตัวตรงนี้
ฉันฉันอยู่จุดเนี้ยของ ฉันแล้วก็อยู่มายาวๆแต่แบบมันอยู่ได้ยาวอะไร เงี้ย อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่
ประเมินตัวเองไหมคะว่าปัจจุบันถือว่าประสบความสำเร็จไหมในอาชีพการงานนะคะ
เกินตัวเองคาดแต่ไม่ได้แบบโหตัวเองดังแล้วก็แบบฉันดังมากอะไรเงี้ย
แต่แค่แบบรู้สึกว่าโหมาไกลได้ขนาดนี้ได้ไง
มีคนถามมีอะไรอย่างนี้ ก็เก่งแล้ว
คิดว่าตัวเองดังไหมคะถามด้วยความรักความเคารพนะ
สำหรับพี่อะพี่ว่าไอซ์ดังดังมากด้วย

ขอบคุณมากเลยค่ะจริงตอนเด็กก็รู้สึกว่า

เขาต้องเลือกแต่แบบตัว top ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ ปะ ไม่ไม่ ไม่

อ๋อเอาอย่างนั้นเหรอ ง่ายเลย

ถามว่าดังไหมไม่ได้คิดว่าตัวเองดังมาก
แต่ก็เป็นคนที่เข้าวงการมานาน

คนก็จะรู้จักว่าอ๋อไออภิษฎาคือใครอะไรเงี้ย

เข้ามาหาหรือเข้ามาถ่ายรูปหรือ

เราถ่อมตัวมีคนบอกคนรอบๆข้างบอกเราไหมครับว่า

ทั้งที่ความเป็นจริงมันประสบความสำเร็จมาก

สัก สอง สาม สี่ step ซะด้วยซ้ำนะ

คือเราเป็นคนแบบไม่ได้เสียแทรกอยู่แล้วอะ

อะไอเริ่มมีงานแบบ อืม
ที่มันแบบ

คือไอซ์เลยไอซ์เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ

กดดันนะ กดดันในการที่อุ้มท้อง
เรารู้สึกว่าจะกินจะนั่งจะทำอะไร

มันไม่เหมือนที่สมมติถ้าวันนี้มีลูกแล้วอะ

มันยังบอกได้ว่ามันเกิดเพราะอะไร

เรารู้สึกว่าแบบเราอยากกินอันนี้

เราเข้าใจเลยว่าอ๋อคนมันยอมไม่กินอะไรได้อะ

ลักอะ อะชอบกินอะไรชอบกินของเผ็ดๆแซ่บ
เผ็ดๆแซ่บๆของดิบปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยจ

แต่สิ่งหนึ่งที่สู้กับสามีมาตลอดคือ อาหารดิบอืม
ซึ่งเราก็บอกว่ากินได้บางคนบอกกินได้
แต่ฝั่งยุโรปจะบอกว่าแบบถ้าเธอเข้าร้านแล้วแบบเธอไปกิน
คนจะมองว่าแบบเธอกำลังจะฆ่าเด็กเหรอ
คือแบบเข้าใจไหมเด็กเธอเป็นคนท้อง
เราเข้าไปแบบกินอาหารดิบอะไรอย่างนี้

แต่วันที่คลอดปุ๊บเขาพาไปทานนะ
อูนงอูนิอะไรที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่ด้วยความที่นั่นแหละมันไม่ใช่ลูกของเราคนเดียว
แล้วก็ moment ที่คลอดใช่ไหมที่พี่เลถาม อืม อืมอืม

เพื่อนทุกคนบอกทำได้แม่แม่สาก็มีก็บอกว่าทำได้

ถึงเวลาไอ้รอกี่ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง

ตื่นไปเข้าห้องน้ำตีสี่ตีห้าแล้วแบบ เจอเลือดค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึก panic แบบเลือดอะไรอย่างเงี้ย ใช่แน่มาหรือเปล่า

บอกไปสักก่อนแล้วบอกได้เหรอเขาบอก
เลือดออกอยู่แล้วนะปลุกนะไปสระผมก่อน

พอถึงเวลารอมัน สิบสอง ชั่วโมง
อีชั่วโมงสุดท้ายอะเข้าใจความแม่ที่แบบ
ไอ้อะ ทึ่งผู้หญิงทุกคนเลยที่สามารถแบบคลอดธรรมชาติได้

เพราะว่าทุกคนบอกว่ามันมีบล็อกหลังได้ อ่าอ่า
เราก็เข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวบล็อก หลังแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เจ็บ เอออะไรเงี้ย แต่กว่าที่จะบล็อกได้ ไม่เจ็บช้าๆปะ อืม
ต้องแบบมดลูกปากมดลูกเปิดกี่เซน ถึงจะ ฉีดได้ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่เจ็บแล้วว่าตอนหลังแบบบีบแบบบีบบีบบีบทุกแบบ ห้าวิแบบจนหายใจแล้วก็อ๋อปิ อืม

บอกว่า เอาออกเดี๋ยวนี้

เขาบอกถ้าเอาออกเดี๋ยวนี้ต้องผ่าเลยใช่ไหม

คือแบบ คือแต่ไอก็เชื่อว่า ไม่มีเลิก
เขาเลือกของเขาเองเรื่องนี้พี่เล

แต่ไออะต้องใช้ความใจแข็งมากเลยอะ
ว่าไอ้อยากให้ลูกเป็นคนกำหนดเอง

แต่เรารู้ว่าเขาก็ต้องมีความโชคดีบ้างแหละ
ที่ได้มาเกิดเป็นแบบลูกของเราอะไรเงี้ย ครับ

ความเป็นแม่คุณเกิดขึ้นนะ

พอ โอ้ย
ตอนที่แบบต่อให้ผ่าก็จริงอะ

รู้เลยว่าแบบขยมขยมขยมแล้วเอาเด็กออกอะ

เพราะว่ามันปวดท้องจนบิด

ณตอนนั้นแบบสามีก็มาแบบจุ๊บหน้าผาก

เราก็แบบ มันรู้สึก โล่งแล้ว อื มอืม
อารมณ์ความรู้สึกของการเป็นแม่นะครับมันยิ่งใหญ่
แบบที่เขาเล่าเล่ากันไหมคะ
พอเห็นหน้าลูกครั้งแรก
เอาจริงๆนี่คือ ไม่ได้เฟกอะไรเลยนะปลอดภัย
ไม่คำว่ารักตั้งแต่แรกพบอะ
มันก็คงเป็นสำหรับคือความโล่งใจว่า

ด้วยความที่เขาไม่ได้แบบ

ไม่ใช่ฉันเข้าใจมาตลอดว่า

ฝรั่ง มากอะไรเงี้ยก็จะเหมือน พ่อเขามากกว่าแต่ อ่าอ่าอ่าอ่า

เขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย ช่วงแรกๆเลอานี่ตื่นทุกๆสาม
ชั่วโมงใช่ไหมครับช่วง เวลานั้นปรับตัวยังไง ใช่

เอาจริงๆคือ เรื่องอะไรแบบเนี้ย
เขาเลอาไม่ได้สร้างความแบบ
ปวดหัวหรือว่าเหนื่อยอะไรให้เราเลย เลี้ยงง่าย

แบบไม่กล้า เดี๋ยวสวรรค์ได้ยินนะ
เรามานั่งมองเขาไม่สร้างความเหนื่อยอะไรเลย
แล้วก็แบบตื่นก็ไม่ใช่เด็กร้องอะไรด้วย
คือทุกวันนี้ เราพาเขาไปร้านอาหารทุกร้านที่แบบเราไปทานกัน
เขาก็แบบอยู่ของเขานั่งเล่นนั่งอะไรแบบ
เฮ้ยเราต้องขอบคุณลูกเราเนี่ย
เรารู้สึกแบบเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อน
หรือแบบให้เรารู้สึกแบบพาออกไปไม่ได้แบบ
เขาแบบ หรือยังเด็กอยู่ก็ไม่รู้อะ เขา ค่ะ

เดือนอะไรคือความท้าทายมากที่สุดที่ไอค้นพบสำหรับเลอาบ้างคะ
ยังไม่มีเลยเพราะมันทำด้วยความสุขอะ

ยังไม่มีเลยใช่ไหม คือมี

ฉันรู้แล้ว ว่าเลอาได้ใคร
แล้วแบบแล้วเราก็แบบนี่ฉันเล่นใหญ่ไปหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคน

ตอนเนี้ยเขาเป็นคนชอบผลไม้มาก

คือเป็นเป็นเด็กชัดมาก รู้ว่า รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร หน้าฉันหน้าฉัน

แต่ถ้าตอนเนี้ยพอให้ผลไม้ไป คำแรกเขาจะแบบ เพราะว่า ค่ะ
เขาจะไม่รู้ว่าแบบ เอ๊ะบางทีตอน อืม
แบบล่าสุดพ่อเขาให้ขนมปัง เขากินแล้วเขาแบบ อืม อ๋อฟินนะ ชูมือแล้วก็แบบอ้อมองฟ้าว่าแบบอะไรมันจะดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเป็นคนที่แบบ เล่นใหญ่เล่นใหญ่เป็นเด็กเล่นใหญ่

อาจจะใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเป็นเด็กแบบ หัวเราะ

เป็น แปด เดือนที่ปรับตัวได้เรื่อยๆมาสำหรับคุณแม่มือใหม่

มีพี่เลี้ยงคนหนึ่งแต่ก็แบบก็ถือว่าเป็นคุณแม่แบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าทำงานบ้างเนี่ยอย่างสมมติตอนเนี้ยไออยู่อิตาลี
คือทุกคนครอบครัวไออยู่อิตาลี
แต่แบบไอ้บินกลับมาเมืองไทยแบบห้าวัน

ขอบคุณ มากนะครับ ขอบคุณเขาน่า รักนะขอบคุณ ค่ะ คือ

กลับมาเมืองไทยห้าวันก็มาทำงานอะไรบ้าง
เพราะงานมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุข
วันนี้เราแบบตัดออกเรื่องแบบเอ้ยทำงานหาเงิน

มีคนถามว่า บินกลับมาเนี่ยเพื่อมาถ่ายรายการหรืออะไรเงี้ย อืม อืม

เราบอกความสุขของเราอะ
เรารู้สึกว่า มันคือชีวิตชีวาของเรา
เราได้ออกจากบ้านมาเจอผู้คนมาเจอเพื่อน
นี่คือแบบชีวิตที่เราแบบเจอมาแบบ
ถ้าวันหนึ่งมันจะไม่มีงานในวงการนี้
ก็ขอให้แบบด้วยแบบผู้คนไม่ได้ชอบเราแล้ว
หรือแบบไม่ได้แบบปราบปลื้ม
แต่จะไม่ใช่แบบ ฉันจะออกจากวงการนี้อะไร
จะแบบอยากทำเท่าที่แบบทำได้แล้วคนยังแบบต้อนรับอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ใช่เอาจริงๆมา ตอนแรกเลยอะ plan เลย อืม
กับพูว่าแบบเขาเขาบอกว่าเขาจะ

เขาจะไม่ยอมให้มีเป็นลูกมีลูกคนเดียว

บอกโอเค อีกคนหนึ่งฉันจะมีให้เลยนู่นนี่

แล้วเราจะรักยังไงอะไรเงี้ย
เพื่อนบอกถึงเวลาเดี๋ยวมันจะได้เองแหละอะไรอย่างเงี้ย

จนแบบอยากที่จะ
อุ้มเขาแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มแบบน้ำหนักได้เลยถ้าท้องเดี๋ยวอุ้มเขาไม่ได้ เดี๋ยวแบบ นู่นนี่อะไรเงี้ ยอยากที่จะเล่นกับเขาให้แบบ เต็มที่อะไรเงี้ย ค่ะแล้ว ก็จะแอบรู้สึกแบบเขายังไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วถ้าเรามีน้องอะเขาจะเข้าใจอ่า อ่าอ่าอ่าอ่าค่ะ อืมอืมอืมอืม
ส่ไหมหรืออะไรเงี้ยอยากให้เขาโตแบบรู้เรื่องก่อนแล้ว

ใช่แต่แต่ก็ รอดู อ่า
แต่เพื่อนแต่ตอนเนี้ยคุณสาเนี่ยก็จะบอกว่า
เธอเธออย่าทิ้งนานเดี๋ยวเธอจะขี้เกียจ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่

เดี๋ยวครบปีนึงแล้วเดี๋ยวจะมีอีกคนนึง
อันนี้หมดหมดไฟเพราะว่าหลงรักเลอา
ทำไมฉันต้องอยากมีอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
พอไอเริ่มประกาศว่าท้อง
ณตอนนั้นเราท้องอะ โอ้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
ใจร้ายจังเลย ทำไมทำตอนเนี้ย ใช่
ถ้าเราเป็นคนที่แบบรับมือไม่ได้อะ
มันจะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง
พอเกิดเรื่องขึ้นอะ ไลน์เลยมันเด้งเยอะไปหมดเลยอะ
ถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรวะจริงไหม ถามว่าจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวพ่อแม่คิดมากนะลูก
เพราะแม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อย่าเครียดนะลูกนึกถึงตัวน้อยนะ

ไม่มีคำถามอะไรอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าแฟนของไอซ์เนี่ยผู้ของไอซ์สามีของไอซ์เนี่ย
เป็นเศรษฐีของอะไรนะประเทศ
เป็นทายาทหลุยส์วิตตองเออ เออไม่ใช่ไม่ใช่

ลูกไม่ใช่ความผิดพลาดใช่ไหมคะ
ถามด้วยความรักความเคารพหลายคนสงสัยแบบนี้ เข้าใจ
อายุเท่านี้ล่ะเขาไม่คิดว่าพลาดหรอก